เหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชก่อนก็แล้วกันนะครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต

ขนำยกพื้นสูงนะครับ

ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนของเขาคนหนึ่ง

แม่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าก็เห็นมีเพื่อนลูกชายมาหา

ผู้ที่เสียชีวิตนะครับชื่อนายสิทธิชัยแป้นจันทร์ อายุสามสิบหกปีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ ตรงจุดนี้นะครับบ้านอยู่ที่หมู่ห้าตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพศพของนายสิทธิชัยถูกยิงด้วยปืนลูกซองหนึ่งนัดที่เหนือข้อศอกแขนซ้าย
แล้วกระสุนมันทะลุไปยังชายโครงกระสุนฝังใน ที่พื้นบันไดทางขึ้นจุดที่เป็นขนำยกสูงตรงนี้เนี่ย
มีชิ้นส่วนปลอกกระสุนปืนลูกซอง ที่เป็นหมอนรองกระสุนตกอยู่นะครับ
เพื่อนผู้ตายที่อยู่ด้วยกันชื่อนายสุรเชษคล้ายรังศรีอายุสามสิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจออยู่เขาก็ตกใจนะฮะยืนอยู่ด้วยความตกใจนี่ครับ
หน้าตาตื่นอยู่เลยนะสุรเชษเนี่ยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยใช่
ผมมาหาสิทธิชัยที่บ้านนะเพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขาถามว่าเออมีเขาวงเขาวัวที่ไหนขายบ้างไหม
แล้วก็มีเพื่อนรุ่นน้องที่ต้องการหาซื้ออยู่เนี่ยนะเขามีเขาวัวอยู่สองเขาพอดีนะครับ
ก็เลยกลับไปเอาของที่บ้านมาให้ดู เมื่อมาถึงที่บ้านพร้อมกับเขาวัวก็เจอเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตาย
ซึ่งเป็นคนที่ต้องการเขาวัว แต่เขาไม่เคยเจอมาก่อน ก็รู้แค่ว่ารูปร่างผอมสูงนะ
สูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมเสื้อยืดแขนสั้นจำสีไม่ได้ นุ่งกางเกงขายาว
ผิวก็ไม่ขาวไม่ดำอายุสักยี่สิบสาม ยี่สิบหกถึงยี่สิบหกอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เขานั่งคุยอยู่กับนายสิทธิชัยผู้ตายอยู่บนบ้าน นายสุรเชษฐ์เนี่ยบอกว่าพอมาถึงเขาก็เลยส่งเขาวัวให้กับทั้งสองคน
ซึ่งนั่งอยู่ใกล้กับบันได แล้วสุรเชษฐ์ ก็ไปนั่งกีต้าอยู่ที่โซฟา
ค่ะ นะเพราะว่าสองคนนี้เขาบอกเขาอยากจะหาเขาวัวจะเอามาซื้อเอามาขายอะไรกันก็ว่ากันไป
สุรเชษเขาก็แค่กลับไปเอาขาวัวมาให้เขาก็ไปนั่งเล่นกีต้าอยู่ห่างจากจุดที่ทั้งสองคนนั่งกันอยู่สักสามเมตร
ก็เห็นกำลังนั่งเล่นเขาวัวดูเขาวัวแล้วยังเอาปืนมาเล่นกันด้วยหยิบปืนมาเล่นกันด้วย
ซึ่งเป็นปืนที่เพื่อนรุ่นน้องคนนั้นเขาเอามา
สุรเชษบอกว่าผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะผมก็เล่นกีต้าอะไรของผมไป
สักพักหนึ่งเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด หันไปดูอีกทีเห็นสิทธิชัยเนี่ย นอนล้มฟุบลงไปที่พื้น
เลือดไหลออกมาเยอะแยะไปหมด ผมก็รีบโทรแจ้งกู้ภัย
ส่วนเพื่อนรุ่นน้องคนนี้เนี่ย ก็รีบหยิบปืนกับเขาวัวสองเขา
ที่เขาเอามาเพื่อจะให้มาดูมาซื้อมาขายกันเนี่ยหยิบไปแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย
นี่ฮะนี่คือพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเขาบอกว่าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ น้องชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับ ห่างจากบ้านของแม่แค่ห้าสิบเมตร
เป็นบ้านหลักส่วนบ้านตรงนี้เนี่ยทำเป็นลักษณะกระท่อมเป็นขนำไม้ยกได้ถุนสูงอะนะครับ
ที่ใต้ขนำก็จะเลี้ยงไก่ลูกไก่อะไรพวกนี้ก็มีอยู่นะฮะ
ยังมีคราบเลือดอยู่เต็มพื้นเลยนะฮะจุดที่ถูกยิงแล้วเลือดมันไหลนองลงมา
นี่นะฮะกีต้าก็มีนะครับอุปกรณ์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีนะครับ
แล้วก็มีสวนยงสวนยาง ต้นมงต้นไม้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปคุยกับแม่ของผู้ตายนะฮะชื่อว่านางลำไยอายุแปดสิบปี
นี่คุณแม่คุณแม่ก็ร้องไห้นะฮะแม่บอกว่าที่บ้านนี้อยู่กันสามคนนะฮะ
ก็มีแม่ มีสิทธิชัยที่เสียชีวิตแล้วก็มีพี่ชายของผู้ตาย
เมื่อวานนี้เนี่ยแม่ก็อยู่ที่บ้านก็นอนดูทีวีเนี่ยนะตั้งแต่บ่ายแล้ว
สักบ่ายโมงก็เห็นเพื่อนเพื่อนของลูกชายเนี่ยมาหามาที่ขนำนะฮะ
มานั่งคุยนั่งดื่มเหล้าอะไรกันบนขนำอะไรก็ว่ากันไป
ตัวแม่เองก็เอาวัวมาให้ผู้ตายดูด้วย
เนื่องจากเพื่อนผู้ตายเนี่ยเขาต้องการขายเขาวัว
จากนั้นสักสองทุ่ม ก็เห็นมีคนขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่ขนำ
แม่ก็ไม่ได้ไปดูว่าเป็นใครมาผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แม่บอกเสียงดังปั้งแม่ก็เห็นเพื่อนคนที่เอาเขาวัวมาขายอะ
วิ่งมาที่บ้าน แล้วก็บอกว่าลูกชายถูกยิง
ส่วนเพื่อนที่เป็นคนมาทีหลังที่มาขอดูเขาวัวเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป พอสิ้นเสียงปืนก็ขี่จักรยานยนต์หายไปเลย
แม่บอกว่าเสียใจมากที่ลูกถูกยิงตายแบบนี้ยืนยันว่าลูกไม่มีปัญหากับใครมาก่อน
ไม่เคยมีปากเสียงกับใครด้วยเชื่อว่าปัญหาน่าจะมาจากเรื่องของการนี่แหละ
นัดซื้อขายแล้วก็พวกดูเขาวัวอะไรพวกนี้ฮะ
นั่งอะไรกันอยู่ ไม่ได้ไปเลยฮะเขาก็ดูไม่ได้กัน
แล้วแต่ว่า ไม่นึกว่ามันมันต้องมีปัญหาเรื่องเรื่องอ้างเลย
แบบนั้นเรื่องอีสื่อใกล้กันนั้นเนี่ย
เราได้คุยกับพี่เขยของผู้ตายนะฮะ
ชื่อว่านายประสิทธิ์นะครับอายุห้าสิบสามปีนี่ฮะ
เรื่องขัดแย้งหรือว่ามีปัญหาเรื่องเขาวัว
หรืออาจจะถูกปืนของคนที่เอามาแล้วก็ดูกันไปดูกันมาแล้ว
มาลอบยิงหรืออะไรยังไงหรือจังหวะอะไรเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่รู้นะครับ
แต่ทางครอบครัวยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
เพราะว่าตัวของนายสิทธิชัยผู้ตายเองเนี่ยมันมีอีกประเด็นนึงที่พี่เขยบอก
ก็คือเขาเคยมีปัญหากับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะฮะ
เนื่องจากเมื่อสองสามปีก่อนเนี่ยมีความขัดแย้งมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วกระทบกระทั่งกันมาตลอด
เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินซึ่งเป็นที่ดินของแม่ของใคร
แต่ก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นกับผู้ตายเนี่ย เขาเคลียร์ปัญหาหรือยัง
นะฮะส่วนตัวผู้ตายเป็นคนไม่พกปืนอยู่แล้วไม่มีคู่อริก็ทำงานกรีดยางหารายได้ก็หากินแบบวันต่อวัน
เป็นคนดีไม่ค่อยพูดสูงสิงอะไรกับใครมีเพื่อนฝูงเยอะไปมาหาสู่กันบ่อยปัจจุบันเนี่ยยังโสดนะเคยมีเมียแต่เลิกกันไปนานแล้ว
ตอนนี้ปัญหาที่ครอบครัวกังวลที่สุดก็คือตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ ก็เลยกังวลเรื่องความปลอดภัยต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง
ที่ว่านี่ว่ารู้ๆกับนี่ที่ว่ามันเดี๋ยวหลบๆมันก็กับผู้ใหญ่นี่แหละ อืม มีปัญหาเรื่องอะไรกัน อันนี้ก็ถือว่ามัน เคยบอกผมว่ามันได้ว่าผู้ใหญ่ได้แต่มาเรื่องอะไรแบบนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าผมมันอยู่ อืมอืม
เคยมาหาเรื่องกันไหมผู้มีอิทธิพลคนนี้กับคนตายเคยมีปัญหามาหาเรื่องมีปากเสียงกันไหม

นานหรือยังคะ?

ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ในพื้นที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
นี่ฮะสพเมืองก็มานะครับก็มาสอบปากคำคนในครอบครัวแล้วก็พยานแวดล้อมด้วย
ตำรวจได้คุยกับ เพื่อนผู้ตายคนหนึ่งเขาชื่อนายเกียรติชัยนะก็คุยอยู่สักสามสิบนาทีนะครับ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเกียรติชัยบอกว่าเมื่อคืนนี้สักสามทุ่มครึ่งตอนนั้นตัวเขากับแฟนสาวแล้วก็รุ่นพี่คนนึงนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่หน้าบ้าน
อยู่ที่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า ขณะนั้นมีจักรยานยนต์ของคนที่มาดูเขาวัว กับผู้ตายเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์ผ่านที่หน้าบ้าน
แล้วจอดจักรยานยนต์แล้วตะโกนว่าปืนลั่นปืนลั่นใส่สิทธิชัยช่วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
ตอนนั้นเกียรติชัยบอกว่าผมก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับนะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจอะไรเพราะไม่คิดว่ามันจะมีเหตุปืนลั่นเกิดขึ้นจริงๆ
แล้วก็ไม่ได้สังเกตเห็นด้วยว่าผู้ชายคนนี้ถือปืนอะไรหรือเปล่าหรือว่าหิ้วเขาวัวไปด้วยหรือไม่เนื่องจากมันมืดแล้วมองไม่ชัด
ออกไปบอกว่า พี่แก้วโดนยิงแค่นั้นแหละ
ปืนลั่นทีแรกนะแต่นี่ก็ไม่รู้
เขาบอกว่าปืนมันลั่นเขาบอกว่า เล่นปืนแล้วปืนลั่นแค่นั้นแหละ นี่ฮะ คือตรงนี้มันอาจจะสอดคล้องกับ
เพื่อนผู้ตายคนที่นั่งเล่นกีต้าอยู่หรือไม่อย่างไร
เพราะว่าคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ขี่จักรยานยนต์หายไปเลยเนี่ย
เขาตะโกนบอกว่าประมาณว่าเดี๋ยวจะไปเรียกกู้ภัย
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หายไปเลยไปเรียกยังไงไม่รู้ยังไม่กลับมา
ผมนี่แหละต้องวิ่งไปบ้านแม่แล้วก็โทรเรียกอะไรแบบนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถามชุดสืบสวนนะครับ
ทำให้ทราบว่าขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานต่างนะฮะ
ทั้งจุดเกิดเหตุคำให้การของญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายด้วยเพื่อจะคลี่คลายคดีนี่ฮะ
น้องชมพู่ก็ไปคุยกับชุดสืบนะครับตำรวจตอนนี้มุ่งประเด็นไปเรื่องการทำปืนลั่นนะฮะ
คืออาจจะเอาปืนมานั่งเล่นกันแล้วปืนมันลั่นกระสุนก็โดนนายสิทธิชัยเขาเสียชีวิต
แต่ทีนี้เพื่อนผู้ตายที่หนีหายไปจากบ้านหลังเกิดเหตุจะมีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องตามตัวให้เจอก่อนนะฮะเราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าที่ที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านผู้ตายสักสองร้อยเมตร
หลังจากได้ข้อมูลว่าเอ๊ะผู้ใหญ่มันมีปมที่ว่าเคยมีปัญหาเรื่องที่ดินกับผู้ตายหรือเปล่า นะ
เป็นปมเกี่ยวกับดินเมื่อสองสามปีก่อนอะไรอย่างเนี้ยนะครับซึ่งตัวผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรตายแล้ว
และไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งสิ้น เราก็ไปคุยกับเพื่อนผู้ตายก็คือนายสุรเชษฐ์ย้อนไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นายสุรเชษเนี่ยที่เขาอยู่ด้วยเมื่อคืนนี้ที่เขาบอกผมก็ไปหาเขาวัวมาให้แล้วเขานัดกับรุ่นน้องมาดูเขาวัวกัน
ผมก็เลยไปนั่งเล่นกีต้าเนี่ย สุรเชษยืนยันนะครับว่าเขากับผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาประมาณปี
เมื่อวานนี้บ่ายโมงเขาก็มาที่บ้านของผู้ตายมานั่งดื่มเหล้ากันเย็นเย็นผู้ตายก็ถามเขาว่ามีใครจะขายเขาวัวไหม
เขาก็บอกไปว่ามีแล้วก็กลับไปเอาขาวัวที่บ้านเอามาให้นายสิทธิชัยผู้ตายนะครับ
จากนั้นนายสิทธิชัยก็โทรศัพท์ไปหาคนที่จะซื้อเขาวัว ผ่านไปสิบห้านาที
คนคนนั้นที่จะซื้อเขาวัวก็ขี่จักรยานยนต์มาที่ขนำแล้วก็ขึ้นมานั่งดูเขาวัวกัน
ผมก็ปล่อยให้เขาดูเขาวัวกันก็เขาจะซื้อขายกันผมก็แค่ไปหามาให้นะ
ระหว่างนั้นคนที่มาซื้อขาวัวเนี่ยนอกจากจะเอาขาวัวมาหยิบดูกันแล้วเนี่ย
ยังควักปืนออกมาให้สิทธิชัยดูด้วยค่ะก็เหมือนกับเขาก็นั่งคุยเรื่องปงเรื่องปืนอะไรกัน
ผมก็ไม่ได้สนใจผมก็นั่งเล่นกีต้า สักพักหนึ่งมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
คนที่มาซื้อขาวัวก็ตกอกตกใจแล้วก็วิ่งออกมาหยิบปืนมาด้วยนะหยิบขาวัวด้วยนะ
ขึ้นรถจักรยานยนต์บอกเดี๋ยวจะไปตามกู้ภัยแล้วหายไปเลย
ซึ่งสุรเชษเขายืนยันกับเรานะครับบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ดื่มเหล้ากันจริงแต่ไม่เมานะ ส่วนคนที่ซื้อขาวัว มาถึงนี่ไม่ได้ดื่มเหล้า นะ
แล้วก็ไม่มีปากเสียงกันด้วยไม่ได้ทะเลาะกันด้วยนะไม่มีเรื่องราคงราคาซื้อขายทะเลาะแย่งชิงเขาวัว
เขาบอกโอ้โหมันคงไม่ใช่เรื่องถึงขนาดฆ่ากันตาย
ไม่ทราบว่าผมไม่รู้จักเลยเพิ่งเห็นหน้าตอนนั้นครั้งแรก ไม่ได้
ไม่ได้คุยว่าจะตกลงราคาตกลงมันมีเรื่องปืนอะไรขึ้นมาก่อนทีนี้
มาปิดตรงนั้นไว้เลยนะครับทีนี้เขาคุยตามตะเสียสาของผม
ก็มีเสียงปืนดังปั้ง นัดเดียวนัดเดียวดังเสียงเพลงมัน กี่ครั้ง
ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าล่าสุดของคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกมณ์เทียนเบ้าทอง
สอบสวนกำลังเร่งสอบปากคำพยานแวดล้อมและคนที่อยู่ในเหตุการณ์
นะครับทุกผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนเนี่ย
ได้ติดตามผู้ชายคนที่นั่งดูปืนกับเขา
เดี๋ยวได้ตัวมาแล้วมาสอบปากคำก็น่าจะชัดขึ้น
ถ้ามันเป็นปืนลั่นจริงเนี่ย คุณก็ไม่ต้องหนี
ใช่ไหมมาพบตำรวจจะได้เออมันปืนลั่นจริงหรือ